เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี
มีพ่อเท่าอายุตั้งเจ็ดสิบหกปีแล้วอะค่ะ
บุกไปที่บ้านของเพื่อนบ้าน
แล้วก็ไปถามหาเพื่อนบ้านที่อายุสี่สิบสี่นะคะเป็นผู้ชาย

ลงมาคุยกันหน่อยเรียกมาคุยด้วย
แล้วก็ถามเลยว่าไปกล่าวหาเหรอ
ว่าขโมยปลาอยู่ในที่ดักปลาในลำห้วยอะครับ
ผู้ชายคนนี้เขาก็ตอบไปแล้วว่าเปล่าไม่ได้พูดเลย
แต่พ่อเท่าวัยเจ็ดสิบหกคนนี้โอ้โหกระหน่ำยิงใส่เขาเลยนะ
จนเขาเสียชีวิตคาบ้านนะคะนี่ค่ะ

คนร้ายอายุตั้งเจ็ดสิบหกแล้วอะโอ้โหหนีแบบ
หนีเก่งอะกว่าจะจับได้แบบทุลักทุเลเลยทีเดียวค่ะ

เพราะว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
เป็นกล้องวงจรปิดของกองทุนหมู่บ้าน
นี่ค่ะช่วงเวลาเก้านาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที

รถจักรยานยนต์นี่ค่ะของนายสำรานแน่นอุดรอายุเจ็ดสิบหกปี

ขับมาที่หน้าบ้านของเพื่อนบ้าน
นี่นะคะจอดรถ

ไปถามหานายประสิทธิ์วงดวง
อายุสี่สิบสี่ปีที่หลังบ้าน
ค่อยเดินเข้าไปหลังบ้านแบบนี้นะคะ
ถ้าภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะ
เดินเข้าไปสักประมาณ สามนาทีก็ออกมา

ก็เดินไปบ้านฝั่งตรงข้ามที่อยู่เยื้องกัน
ก็ไปถามหานายประสิทธิ์นี่แหละ

แล้วก็เดินกลับมา
ตอนเวลาประมาณเก้านาฬิกาสามสิบสี่นาที

นายสำราน ก็เดินเข้าไปในบ้านเพื่อจะยิงนะคะ
นี่ค่ะจังหวะนี้

ที่เข้าไปซื้อของเดี๋ยวเขาจะรีบวิ่งออกมา
หน้าตาแบบตกใจเลย พร้อมกับคนในบ้านด้วย
นี่นะคะเดี๋ยวค่อยดูไปเรื่อย
ตามภาพในกล้องวงจรปิดเลยนะ
เดี๋ยวพอออกมาอีกทีจะเห็นเลยว่า
นายสำรานวัยเจ็ดสิบหกเนี่ยนะ

นี่เด็กวิ่งหนีออกมาแล้วหน้าตาตื่นเห็นไหมคะ

แล้วเดี๋ยวจะมีคนในบ้านก็ออกมาด้วย

แล้วเดี๋ยวนายสำรานคนก่อเหตุอายุเจ็ดสิบหกอะค่ะ
เดินออกมาจากบ้านหลังนี้พร้อมปืน
แล้วก็ไปสตาร์ทรถจักรยานยนต์ที่จอดไว้
แต่สตาร์ทไม่ติดก็เดินวนอยู่ตรงนั้นแป๊บหนึ่งอะ
ชาวบ้านก็มามุงดูนายสำรานก็ถือปืน

นี่คือชัดไม่เห็นเหตุการณ์ในบ้าน
แต่มันเห็นชัดหมดว่าทำอะไรช่วงเวลาไหนยังไงบ้าง ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหนองว่าอำเภอกุมภาวะปีจังหวัดอุดรธานีค่ะ
คือนายประสิทธิ์อายุสี่สิบสี่เสียชีวิตอยู่ที่ประตูหลังบ้าน
โดนยิงไปที่หน้าอกที่ชายโครงซ้ายที่ขาซ้ายที่ขาขวานะคะ
โดนยิงไปเนี่ยเจ็ดนัดนะคุณผู้ชม
คุณนฤทธบุญนิ่มนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้านะคะ
ไปคุยกับญาติของผู้เสียชีวิตญาติบอกว่าชาปนกิจศพไปแล้วเมื่อช่วงเที่ยง
ญาติญาติบอกโอ้โหทำใจไม่ได้ค่ะ ครับ
ทีมข่าวก็ได้คุยกับนางสมบูรณ์เป็นพี่สาวของผู้เสียชีวิตนะคะ
เขาเล่าให้คุณภูริพัฒน์ฟังแบบนี้บอกว่าเมื่อวานตัวเองก็นั่งขายของอยู่ในบ้าน
เห็นนายสำรานผู้ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์สีแดงมาจอดหน้าบ้าน
แล้วมาถามหาน้องชายคือถามหานายประสิทธิ์ว่านายประสิทธิ์อยู่ไหน
ตัวเองก็ บอกว่า น้องชายเหมือนกับไปขู่เขาแล้วก็ไปกล่าวหาเขาว่าไปขโมยปลาในตะข่ายที่น้องชายกางดักจับเอาไว้ในห้วย
ตัวคนก่อเหตุบอกว่าก็มีคนมาเล่าให้ฟังอะอ่า
น้องชายเนี่ยพูดแบบเนี้ยพูดจริงหรือเปล่าเอามาคุยกันหน่อยนี่
ถ้าแบบพูดจริงมีพยานยืนยันนะพร้อมไปเสียค่าปรับที่บ้านผู้ใหญ่บ้านเลย
ผู้ก่อเหตุเขาบอกแบบนี้ อืม เขาบอกว่าเขาได้ยิน
เขาได้ยินว่าน้องชายเนี่ยพูดแบบนี้จริงจริงกำลังคุยกันอยู่เนี่ยค่ะ ครับ
นายประสิทธิ์เดินลงมา ลงมาจากบนบ้าน อืม
แล้วก็มายืนอยู่หน้าบันไดแล้วก็บอกคนร้ายว่าผมไม่ได้พูดอืม
ไม่ได้เอ่ยชื่อเลยว่าใครมาขโมยปลา แต่พอเห็นนายประสิทธิ์ปุ๊บเนี่ยนะ
ปืนที่พกมาที่เอวอะ คือแบบชักปืนขึ้นมาเลย
แล้วก็ถามนายประสิทธิ์เลยว่าเนี่ยไปพูดใช่ไหม
ว่าไปขโมยปลาแล้วจะปาดคอเนี่ยตัวผู้ตายเขาวิ่งไปหลบหลังตู้ขายของ
แต่คนร้ายวิ่งเข้าไปแล้วกราดยิงใส่เลยค่ะครับ
ชุดแรกเนี่ยยิงไปสี่นัดค่ะจนเขาล้มไปแล้วอะ
เขาวิ่งหนีไปทางประตูหลังบ้านก็ตามไปยิงซ้ำอีกสองนัดอะ
ยิงเสร็จก็กลับไปบ้านพักของตัวเองอย่างนี้ค่ะ
ยายเฒ่า ยายเฒ่าว้ายอย่ามา ยิงลูกกูจังสันจังซี่นะ
ตอนที่คนร้ายก่อเหตุยิงเขา เสียชีวิตแล้วแล้วก็เดินออกมาจากบ้านนะครับท่านผู้ชมครับ
ถ้าไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยจะเห็นว่ามี ผู้ชายคนหนึ่งที่เขาอยู่แถวนั้นด้วย
เราได้ไปคุยกับผู้ชายคนนี้มานะครับผู้สื่อข่าวเราไปคุยด้วย
เขาชื่อว่าในพฤษนะฮะที่ปรากฏภาพในกล้องวงจรปิด
ตอนที่นายสำรานจะเดินเข้าไปยิงนายประสิทธิ์แล้วก็เดินมาบ้านฝั่งตรงข้าม
เยื้องเยื้องกับบ้านที่เกิดเหตุ นายพฤษบอกว่าตอนนั้นนายสำรานเดินมาถามว่านายประสิทธิ์อยู่บ้านหรือเปล่า
ตัวเองก็ไม่ได้เอกใจเพราะปกติแล้วสองคนนี้เขาก็ไปหาปลาด้วยกันอยู่บ่อย
เพียงแต่เห็นว่าหน้าตาของนายสำรานวันนี้ดูท่าทีแบบขึงขังน่ากลัวกว่าทุกวัน
พอนายสำรานเดินเข้าไปในบ้านหลังนั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดแล้วนายสำรานก็เดินถือปืนออกมา
ตอนที่เดินออกมาเนี่ยยังมาบอกกับนายพฤษว่าให้ไปดูรถให้หน่อยมันสตาร์ทไม่ติด
แต่ว่านายพฤษไม่ได้ไปนะครับนายสำรานก็เดินหนีไปทางข้างบ้านแล้วก็หลบหนีไป
แต่ว่าที่ก่อเหตุไว้เมื่อวานตำรวจก็ตามทันนะครับ วันเกิดเหตุ
เมื่อวานนี้หลังจากได้รับแจ้งตำรวจที่อุดรธานีก็ติดตามไปจน
เดินไปจนห่างจากที่เกิดเหตุ
กิโลเมตร หัวอายุเท่าไหร่เนี่ย โอ้โห เจ็ดสิบหก
ไงเนี่ยเดินไปห่างจากบ้านที่เกิดเหตุเพราะว่า
จักรยานยนต์สตาร์ทไม่ติด ยี่สิบแปดกิโลเมตร
ตำรวจไปเจอร้องตะโกนบอกให้มอบตัวเพราะว่าถือปืนอยู่ไงฮะ
แต่นายสำรานไม่ยอมฮะยิงใส่ตำรวจสองนัด
ตำรวจก็เลยต้องยิงสวนใส่ไปกระสุนเข้าช่องท้องนายสำรานหนึ่งนัดครับ
ฟุบอยู่ที่พื้นถนน ก็เลยไปคุมตัวไว้ได้นะครับ
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลกุมภาวะปี
ก่อนจะส่งต่อไปยังโรงพยาบาลอุดรธานีเนี่ยตอนที่คุมตัวได้ถูกยิงไป
ตำรวจเขายิงสวนไปก็เข้าช่องท้องไปนัดหนึ่ง
อาการก็สาหัสอะนะก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลกุมภาวะปี
แล้วก็ส่งต่อไปโรงพยาบาลอุดรธานี

เมื่อช่วงเช้าเช้านี่เป็นเมื่อช่วงบ่ายเมื่อวานที่ตามไปควบคุมตัวได้
หลังถูกยิงตำรวจคุมตัวได้ก็รอรถพยาบาลเพื่อจะมารับตัวนะครับ
ตำรวจก็ยังถามอยู่นะครับท่านผู้ชมครับเนี่ยฮะ ในคลิปเนี่ย
บอกเออยิงสู้ทำไมนะก็บอกดีให้มอบตัว
นายสำรานบอกกับตำรวจว่ายังไงรู้ไหม อืม
บอกว่าเนี่ย ลูกปืนมันหมดนะ ถ้าลูกปืนไม่หมด เดี๋ยวจะยิงอีก โอ้โห
พ่อไปยังผมบอกให้หยุดดีๆคุณพ่อคือบ่ให้ความร่วมมือ

บ่รู้ เอาเว้าดีๆคันเจ้าเปียงแม่ข้างเดียวสิยิงข่อย

นี่ค่ะคือตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยถูกยิงกี่นัด

ตำรวจบอกนัดเดียวเนี่ยเข้าท้องเนี่ย
แต่ก็ยังมีแรงพูดกับตำรวจแบบเออ
ก็ยังบอกผมก็นึกว่าโดนที่ขา

ลูกชายของนายสำรานคนก่อเหตุเนี่ยค่ะ

เอาจริงนะปกติพ่อก็

แต่ก็ไม่เคยไปมีเรื่องมีราวกับใครนะ

เรื่องที่เกิดขึ้นคนในบ้านไม่รู้เลย
ว่าพ่อมีปัญหากับคนที่ไปหาปลาด้วยกัน

ก็คือเหมือนกับมีคนไปชักใยอยู่เบื้องหลังเป็นมือที่สามคอยปั่นไปหาว่าพ่อขโมยปลาอะไรแบบเนี้ย ส่วนศพของพ่อก็อยู่ระหว่างการดำเนินการค่ะ
ยวหน่อยคันคัน คันเว้าผิดใจเลาคือว่า ว่าให้เลาจั่งซี้ด่าให้เลาจั่งซี้นะเลาก็สิโมโหโมโหเลยเลาสิยั้งใจบ่ค่อยได้ปานใดโดยรวมแล้วเลา

มันก็บ่รู้ว่าตัวแปรนี่ไป

อืมทุกคนก็เลยบอกว่า

มองว่าเรื่องไม่เป็นเรื่องก็ได้นะ
ทุกคนตกใจมากที่เกิดขึ้นแบบเนี้ยคือตัวคนก่อเหตุตัวนายสำราน
ซึ่งก็เสียชีวิตไปแล้วอะนะกับตัวนายประสิทธิ์ที่ถูกยิงอะ
ก็อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันครับเห็นหน้าค่าตากันทุกวัน
ตอนนี้ก็เลยกลัวว่าญาติญาติจะเกลียดกันไปด้วยไง
มองหน้ากันไม่ติดไงซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่มีใครอยากจะให้เหตุการณ์มันเกิดขึ้น
ถ้ามีโอกาสเขาบอกว่าก็คือทั้งสองฝั่งเขาอยากจะไปคุยปรับความเข้าใจกันนะ
ก็อยากจะให้คนในหมู่บ้านอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขมีความสุขอะ
เรื่องมันจบไปแล้วเรื่องของคดีความตำรวจก็เดี๋ยวรวบรวมหลักถงหลักฐานอะไรก่อน
เพราะว่าคนก่อเหตุก็เสียชีวิตไปแล้วไง อืม ครับ อ่า
ว่าเป็นเรื่องใหญ่มันก็เรื่องใหญ่มองว่าเรื่องนิดเดียวมันก็ไม่มีอะไรนะ
เรื่องประมาณอย่างนี้ จริงค่ะไม่น่าไง
ด้วยความที่อะมีปืนด้วยอะไรด้วยบางทีอะ ใช่ สุดท้ายลุงเสียชีวิตนะครับ